ผู้ถูกกล่าวหาเกี่ยวกับเรื่อง ไปแต่งชุดคล้ายขอทานนะครับไปขอบริจาคเงินตาม ตลาดที่เกิดเหตุนะครับตามที่ลงในสื่อโซเชียลนะครับก็ในส่วนของผมเองนะครับ
การธุรกิจแล้ว เกิดการขาดทุน

ขายหมูสดอะไรต่างๆก็ขาดทุนก็

ออกมากระทำการตามที่เป็นข่าวนะครับ
ซึ่งก็ก็ต้องน่าเห็นใจนะฮะว่า
เครื่องแล้วก็ไม่มีเงินใช้ก็ไม่มีทางออก
ก็เลยมากระทำการในรูปแบบแบบนี้นะครับ

ก็เป็นการกระทำผิดที่เข้าข่ายตามพรบควบคุมขอทานนะครับพศสองพันห้าร้อยห้า
นะครับก็กระทำการอันเป็นขอทานนะครับ ซึ่งก็เป็นการผิดกฎหมาย
ซึ่งในส่วนของเจ้าที่ตำรวจและพมก็พิจารณาแล้วก็ดำเนินการเปรียบเทียบปรับนะครับ
เป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็คดีก็เป็นการสิ้นสุด
คุณลุงเองเขาก็มีสภาวะฝืดเคืองในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง
รายได้ก็ไม่มีเลยตอนนี้ก็ก็อยู่แบบ
บ้านสองตายายไม่มีรายได้อะไรทั้งสิ้น

ส่วนนี้ก็ฝากทางสื่อมวลชนไงก็
สร้างสรรค์กับทางผู้ถูกกล่าวหาหน่อยแล้วกันนะครับ
ต้องฝากทางผู้สื่อข่าวด้วย

ซึ่งซึ่งคุณลุงเขา บอกเขามี มีความรักในการร้องเพลง
ไม่เกินร้อยสองร้อยครับนิดเดียวเองฮะไม่ได้เยอะเลยนะฮะ
ก็ถือว่าเอาพอมีใช้จ่ายเลี้ยงชีพไป
วันๆเท่านั้นเองไม่ได้เยอะเลยฮะ
แล้วคุณลุงบอกไหมคะว่าทำไมถึงต้องตาแกล้งตาบอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
ก็เหมือนว่าเวลาไปร้องเพลงเนี่ย
ก็จะคล้ายๆพวกที่เขา เวลาไปร้องเพลงต่าง

ก็อยากอยากได้เงินไปเลี้ยงชีพประมาณนี้นะครับ
ก็คิดว่าเรื่องนี้ก็คงเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนทั่วไปที่ จะ กระทำการแบบนี้
ก็ขอให้ ทำกระทำไปตามกฎหมายแล้วกัน
มีอะไรก็ต้องประสานทางพัฒนาสังคมนะครับ

มันมีกฎหมายรองรับอยู่แล้วในพรบควบคุมเผาถ่านนะครับ

จะจะจะขอทานทำเรื่องขอทานมันถูกต้องไหมครับ

ก็ตรงนี้ส่วนเรื่องการขออนุญาตต่างๆนี้
ก็เดี๋ยวต้องประสานทางพัฒนาสังคมอีกครั้งหนึ่ง

มีอะไรถามได้ แล้วพฤติกรรมมันไม่เข้าข่ายฉ้อโกงตาม

แล้วก็ดำเนินการ ไปตามกฎหมาย

ข้อมูลครับบอกว่าลุงติดพนันอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นหนี้สินอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนั้นอันนั้นลุง

ไม่อยากให้มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแต่เมื่อเกิดแล้วก็

แล้วทางครอบครัวทราบไหมคะว่าคุณลุงออกมาทำแบบ ทราบครับ

คือว่าก็เอาตามคลิปข่าวที่เห็นแล้วกัน
นะครับในส่วนที่การกระทำผิดอย่างอื่นก็คงไม่มีอะไร

ลุงเล่นพนันหรือเปล่า รถรถรถรถรถ พี่ขอโทษนะพี่ คุณลุงเมื่อคืนนี้ไปอยู่ที่ไหนครับลุงลุงเมื่อคืนไปอยู่ไหนครับลุง